จังหวัดขอนแก่นหน่อยเขาบอกว่าไปพบโบราณสถานขนาดใหญ่
คาดว่านะคะจะเป็นอิทธิพลวัฒนธรรมเขมรและภาพสลักหินทราย
ที่เขาบอกว่ายังคงมีความสมบูรณ์อยู่มาก
เขาเชื่อว่านี่คือพิธีกวนเกษียณสมุทรของเหล่าเทพและยักษ์ค่ะ

มาดูกันนะคะนี่ค่ะนางสาวทิพพวันวงอัศภัยบูรณ์
นักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่แปดขอนแก่นนะคะ
เขาลงพื้นที่ไปเลยไปสำรวจโบราณสถานโนนพระแท่น
ซึ่งอยู่กลางทุ่งหนาทางด้านทิศใต้ของบ้าน
หนองโกหมู่สามตำบลก้านเหลืองอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
มีในช่วงวงหาแก้วอายุแปดสิบสามปีนะคะที่เป็นเจ้าของที่นาน
แล้วก็นายสารันยูภูเวียงแก้วอายุห้าสิบสี่ปี
ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านมาด้วย

คือทางนักโบราณคดีเขาแนะนำว่า
ห้ามห้ามนำทูบเทียนเนี่ยปักลงไปบนหินและศิลาแรงเด็ดขาด
เพราะมันจะไปกระทบกับเรื่องของความสมบูรณ์ของหิน

ถ้าจะกราบไหว้บูชาปักทูบเทียนในจุดอื่นได้นะ
แต่ห้ามนั่งหรือเหยียบหรือปักทูบเทียนลงไปบนแท่นหินศิลาแรงเด็ดขาดแบบนี้
ลักษณะเห็นไหมคะด้านฐานตรงนี้
เนี่ยค่ะที่บอกเลยว่าเป็นภาพเกี่ยวกับพิธีกวนเกษียณสมุทรนี่แหละ
คุณทิพวันบอกว่าตรวจเช็คแล้วก็วัดขนาดของหินทรายเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยนะคะสิบหกชิ้น
แต่ละชิ้นยาวประมาณเมตรครึ่งถึง
แล้วก็ตรวจวัดศิลาแรงที่มีอยู่ประมาณสามสิบชิ้นอีก
ซึ่งจุดที่พบหินทรายและศิลาแรงเป็นโบราณสถานที่เรียกว่าอาคารภายใต้อิทธิพลทางวัฒนธรรมเขมรนั่นเอง
น่าจะเป็นชุมชนโบราณที่เก่าแก่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายประมาณ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว
ถ้าเทียบกับปัจจุบันก็คือเป็นวัดหรือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ
อันนี้คือเรื่องในสมัยโบราณนะ
ส่วนภาพสลักหินทรายที่พบเห็นไหม
ค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์และดูออกด้วยว่าเป็นรูปอะไรเห็นไหมคะ
เป็นภาพการกวนเกษียณสมุทรของเหล่าเทพและยักษ์
ที่มีการจับตัวพญานาคซึ่งก็เป็นต้นกำเนิดเรื่องรามเกียรทั้งหมดนั่นแหละ
สมัยก่อนที่มีการเนี่ยเห็นไหมกวนเกษียณสมุทรแล้วมีน้ำอมริตเกิดขึ้นอะไรต่าง

ใช่ค่ะกำหนดอายุเบื้องต้นน่าจะอยู่ในพุทธศตวรรษที่
ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ศิลปะนครวัดถึงบายนนะคะ
ก็ประมาณนี้เท่าที่นักโบราณคดีเขาให้ข้อมูลมา
แต่ชาวบ้านเขามีความเชื่อว่ามันเป็นโบราณสถานนะ
เป็นโบราณวัตถุที่เก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยไปการแบบไปขอโชคขอลาบกัน